คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้นายยกรัฐมนตรี

ลงพื้นที่จังหวัดปัตตานี
เพื่อไปปฏิบัติภารกิจ
แล้วก็ไปพบเจอประชาชน
ถามชาวบ้านว่ามีใครเดือดร้อน

ที่ยังไม่ปลดล็อกพักการเมือง

เมื่อวานนี้มีการจัดกิจกรรมนะ
รดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ของพักนะครับ
ก็มีสมาชิกพักเข้าไป

แล้วก็คึกคักเลยนะฮะ
อดีตสสและก็สมาชิกพักเพื่อไทยตบ
เข้ายืนยันความเป็นสมาชิกพักกันอย่างคึกคัก

ผลตำรวจโทวิโรธเป่าอินนะครับ
รักษาการหัวหน้าพัก

แล้วก็ถือโอกาสนี้จัดพิธีรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่
เนื่องในเทศกาลสงกรานต์ด้วยนะครับ คนที่ถูกรดน้ำดำหัวเนี่ยนี่ก็มีนี่ฮะนายสมชายวงศ์สวัสดิ์นะครับแกนนำพรรคนะครับแล้วก็นายสนอเทียนทองนะครับบนเวทีนะแล้วก็มีพลตำรวจโทวิโรจน์เปาอินเนี่ยนะครับ
โดยนายสมชายวงสวัสดิ์แก่นำพัก
ระบุว่านางเยาวภาวงศวรรค์ภรรยานั้น
จะเลิกเล่นการเมืองแล้ว

อยู่ที่ว่าจะทำงานเพื่อประเทศ
หรือประชาชนหรือไม่นะครับ

จับจ้องรวมถึงผู้สื่อข่าวของเราก็จับจ้อง

อย่าไปมโนวันนี้มีงานให้ทำเยอะ
อย่าไปไร้สาระกับบางเรื่อง
ฟังเสียงของคุณหญิงสุดารัฐนะครับ
ค่ะ พี่พี่ยังไม่ได้พูดว่าพี่อยากจะเป็นหัวหน้าพรรค
ก็แล้วแต่คนคิดแต่ว่าก็ต้องถามด้วยว่า

เอาวันนี้เอาข้อเท็จจริง
อย่าไปอยู่ในมโนภาพ
แล้วก็เสียงที่ พูดไปพูดมา
วันนี้ งานที่จะต้องทำเยอะแยะ อย่าไป
สาระกับบางเรื่องนะคะ
เมื่อวานนี้คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์
ก็ไปเขาเรียกว่าไปยืนยันความเป็นสมาชิกพักกันนะครับ
ในช่วงเวลาไล่เลี่ยกับไล่เลี่ยงกับ
ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงอดีต

หน้าในพักเพื่อไทยว่าเขาเป็นยังไงนะครับ
แต่ว่าเมื่อวานทั้งคู่ก็ไปยืนยันเป็นสมาชิกพักแล้วนะครับ

ด้านของพักชาติไทยพัฒนาก็คึกคักไม่แพ้กันนะครับ
คณะกรรมการบริหารพักแก่นำแล้วก็อดีตสส
ก็เข้ามายืนยันการเป็นสมาชิกกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา
แน่นอนครับต้องมีนายธีระวงสมุทรหัวหน้าพักนะครับ

แล้วก็ลูกท็อปนายวราวุฒิศิลปะอาชา
รวมถึงกลุ่มนิวบัตรนะฮะ
ส่วนสมาชิกพักคนอื่นก็ได้ใช้วิธีในการส่งเอกสาร
ยืนยันการเป็นสมาชิกแทนนะครับ
และท่ามกลางบรรยากาศการเมืองที่เป็นไปอย่างคึกคักนั้นนะครับ
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
เมื่อวานลงพื้นที่ทั้งไปร่วมกิจกรรมที่เกี่ยวกับลูกเสือ
แล้วก็เป็นลูกเสือนานาชาติที่เดินทางมาที่นี่ด้วยนะครับ
แล้วก็เมื่อวานนี้ก็ได้นำคณะลงพื้นที่ตรวจราชการด้วย
ไปพูดคุยกับประชาชนในพื้นที่นะครับ
ชาวบ้านนายกเวลาเจอชาวบ้านก็ต้องมีคำถามนะ
สองพันห้าร้อยหกสิบ บอกรายละเอียดด้วยนะ
พักการเมืองเรียกร้องให้แก้ไขเพื่อปลดล็อกหรือไม่
ซึ่งเป็นคำสั่งที่ตอนนี้พักการเมืองเอง
เพื่อไทยประชาธิปัตย์เขายื่น
แล้วก็ตอนนี้คณะกรรมการ ตรวจการแผ่นดิน

นายกก็เอาข้อนี้ไปถามประชาชน

แล้วก็นายกก็บอกว่า
ตกลงเดี๋ยวจะไปตอบเขาว่ายังไม่ปลดล็อกนะ
มันถึงเวลาก็ปลดให้ทันตามกระบวนการนั่นแหละ
ส่วนตัวไม่ได้ทะเลาะกับใครและที่มาวันนี้ไม่ได้มาหาเสียง
เพราะหาเสียงเป็นเรื่องของกระบวนการประชาธิปไตยนะครับ
นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งในการพูดคุยกับชาวบ้านที่จังหวัดปัตตานีนะครับ
เมื่อวานนี้ก็มีการดูแลความปลอดภัยกันอย่างเต็มที่
ในการที่นายกรมตรีลงพื้นที่นะครับ